สวัสดีครับ
ได้เวลาของคำถามจากคนไทยทั้งประเทศที่จะทำให้คุณได้เงินแสน

แน่นอนนะ
ผู้ที่จะทำให้เราได้เงินแสนได้ง่ายขึ้นก็คือผู้ช่วยของเราทั้งสามท่านในวันนี้นะครับ

พี่ป๋องหมอเพื่อนและน้องเชอรี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ในวันนี้ผู้เข้าแข่งขันของเรานะฮะ
ทางไทยรัฐทีวีคุณผู้ชมคุ้นหน้าคุ้นตาดีอยู่แล้ว
ถือว่ามาเป็นตัวแทนคุณผู้ชมที่มาแข่งขันในวันนี้
และโดยเฉพาะนะฮะก็เป็นเพื่อนกับเชอรี่ด้วย
เพื่อนผมเพื่อนผม
เดี๋ยวนะพี่ไก่เช็คก่อนไหมครับว่าเขายอมรับว่ามันเป็นเพื่อน

ไปพบกับผู้เข้าประกาศทั้งสามท่านของเราในวันนี้ดีกว่านะครับ
คุณใบตองคุณพิซซี่และคุณกอล์ฟครับผม

เชอรี่หนามแน่ดูท่าคนแรกก็รู้แล้วว่าไม่ธรรม

วันนี้เชอรี่ก็เชอรี่เถอะ
มาพบกับท่านแรกคุณผีตองเหลือง

คุณใบตองตอนนี้ ทำข่าวอยู่ช่วงเวลาไหนรายการอะไรบ้างครับ ค่ะ
ตอนนี้อยู่รายการพาเรทบันเทิงค่ะทุกวัน
จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารพุธ พฤหัส ศุกร์พุธ พฤหัส

เอ๊ะฝ่ายบันเทิงที่นี่เป็นเหมือนกันหมด
นึกว่าเชอรี่เป็นคนเดียว

สดเลยแล้วก็รายการตลอดข่าว

ถ้าพร้อมแล้ววงล้อมหาชนมาครับผม

เชอรี่เพื่อนเธอไม่ค่อยได้ไปเที่ยวใช่ไหม

เป็นอย่างนี้แหละค่ะชอบกินข้าวฟรีตามกองถ่าย
นี่แหละค่ะ นะมีคุณจิต

ไม่ใช่น้องสิคุณเอ็มและน้องนา

น้องนนท์แนะนำตัวหน่อยครับผม
สวัสดีครับ ผมชื่อนนท์ครับ

แค่บอกชื่อนนนท์แล้วก็อยู่ในมือในนึงเขาเรียกว่าอะไรคะ

เชอรี่แน่นอนเขาบอก เชอรี่เขาบอกไม่เอาเธอแน่นอน
มนี้ฉันนั่งเพลินๆแล้วกันเนาะ จำเป็นต้องเลือกใช่ไหมคะ ถ้าอย่างนั้นก็ขอเลือกเชอรี่คนแรกแล้วกัน ใช่แล้ว เลือกมาทำไม เชอรี่ come on baby มันต้องอย่างนี้สิเพื่อน

เดี๋ยวเดี๋ยว สามเหรียญค่ะ
เชอรี่กับใบตองมา

มาคำถามมาเลยจ้า
ขอเกริ่นก่อนเพื่อนคนนี้นะคะ
ยังไงพูดสิ นางเป็นเด็กนาฏศิลป์
นี่ไม่เชื่อลองให้เอ็นดู เอ็นดู เอ็นหลังดู
เอ็นหลังดู เดี๋ยวตอนนี้กระดูกสันหลังเสื่อมมากเลยจริง เอ็นซิ

ประจำ หรือเปล่าเห็นไหม โอ้ อืม หรอ เคย แต่ไม่เคยเล่น

เราช่วยเรามีประโยชน์นะแก เราตัดข้อ สี่สิบแปด สาวไปเรา ขอบคุณมากเลย มีประโยชน์มากเลย สี่สิบแปด ใคร

ชอบมากจะได้เห็นเวลาเออตอบผิดหน้าเป็นยังไงจ่อยยังไงนะฮะ

ครับว่าคำตอบข้อนี้สามเหรียญจะได้ไป
รือไม่สามสายใช่หรือไม่ ใช่ไหม เฉลยพินมี หนึ่งสองสามพินมีสามสายครับ เก่งมาก ตอนนี้ขอบคุณที่ช่วย

โทษนะคะเมื่อกี้เพื่อนดีใจหรือว่าเป็นกรดไหลย้อน

ไหมเชอรี่ช่วยไหม ช่วยช่วยช่วยเป็น
ไม่เป็นภาระ อะประกาศ
กินคุณหน่อยคุณเชอรี่ได้ไปหนึ่งดวงดาวค่ะ

คะแนน ประเดิมถูกแล้วอะพี่ก๊อฟ กด

คุณพิชชี่กดดันเลยเหรอ นะกด กดดันอันนี้กดไหลย้อน

คุณพิชินี่ทำข่าวอะไรอยู่ช่วงไหนครับ

ตอนเที่ยง สามสิบห้า แล้วก็อ่าน ครับ

พร้อมนะครับ คุณพิช ชี่พร้อมแล้ว พร้อม ค่ะ

เดี๋ยวพาไปกายภาพบำบัดด้วย
มาดูนะว่ามีใครบ้างนะครับมีน้องอัน

น้องมอสแล้วก็พี่มงคล

พี่มงคล แล้วเอาพี่อัปมงคลมาช่วย อ๋อ

แหมคนนี้เชื่อง่าย

สวัสดีครับ ผมเป็นคนจังหวัดนครราชสีมาครับ

อยู่โคราช โคราชใช่เยอะๆหมวกกัน ขายหมวกกัน

ด้วย นะฮะ มาพี่ป๋องมา มามาพี่ป๋องมาช่วย ได้สิครับโถ
พี่ซี่ลงเท่าไหร่ดีครับ

เมื่อกี้ใบตอง สาม อะอะสา เขา สาม สาม

พี่มงคลขาเพียง เอาง่ายๆเนาะ
พี่มงคลมาเลยครับคำถามสามเหรียญครับ
เทพเขาเป็นกทมใช่ไหมครับแล้วน

อะไรครับ ถ้ากรุงเทพกทมจุดถูกไหมฮะ
แต่ว่าถ้าเป็นตัวย่อของจังหวัดนคร

ผมบอกว่า๓นะ

ถ้าเทียบกับกทมใช่ไหมหกพยางค์ก็จะเหลือ สาม ใช่น รม.

ใบตองก็คนโคราชไม่ใช่เหรอคะ
ทำไมต้องช่วยอะพี่ป๋อง ไม่ใช่หรอกพี่ป๋องนางไม่รู้แต่นางรู้นางบอกไป แล้ว ก็บอกนี่ก็บอกอยู่นรสมนี่ไม่ช่วย

แต่ดูแววตาจิกดูไม่น่าเป็นคนดีอะ

คิดอะไรนานนักหนา คุณ เอาไงดีพี่

นานไปเปล่า

บางทีมันไม่รู้ไงว่ามันเป็นสีมาหรือเปล่า อ่า
มันสามารถไปทางอื่นได้

เป็นคำย่อของจังหวัดนครราชสีมาใช่ไหมครับพี่มงคลครับ

นครราชสีมาใช้ว่านมครับ

อันนั้นได้แล้วอันนี้ยังไม่ ได้นะเดี๋ยวกลับ มาสะสมใหม่นะพิชชี่ อ่า ค่ะ โอเคค่ะ
ขอบคุณพี่ป๋องและพี่ชี่ด้วย

รู้จริงแต่บอกแล้วไงพี่ชี่ไม่เชื่อ ฉัน
เออเออนะฮะตบกันเลยไหมฮะตบกัน
ใจเย็นอาใจเย็น มาที่ก๊อฟ

คุณก๊อฟนะฮะดูแลข่าวช่วงไหนยังไงครับ

ก็วันเสาร์อาทิตย์ก็เป็นชัดทันข่าวเสาร์อาทิตย์ครับ

ครับ เอามาวงล้อมหาชนมาครับผม

พร้อมแล้วหมุนเลย

มีนะฮะน้องนิ้งนะฮะน้องบอสน้องปลาแล้วก็พี่เพนนะฮะ
มากันสี่ท่านนี้ชอบใครครับ
พี่เพนนะครับ เอาไหมล่ะพี่เพนมา

ชอบขายข้าวโพด

นะครับ ผม ต้องเอาคนสวยที่สุดครับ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

พี่ก๊อฟบอกว่าเธอไม่สวยนะเชอรี่
เจอกันที่ออฟฟิศเราจะมองหน้ากันยังไง

อย่าเอา inner

ใครวะอยู่ไหนวะเฮ้ยบนเวทีก็มีสามคน

ครับ สามเหรียญครับป้าเพนจะถามอะไรดีมาเลยครับ
ที่เที่ยวที่ป้าประทับใจคือปากน้ำโพจ้ะ
ปากน้ำโพนี่คือจังหวัดอะไรอะคะ
อยู่แล้ว นะครับ ผม พี่ ไก่ คำตอบเดียวข้อสามครับ

จะได้สามเหรียญหรือไม่ข้อนี้ง่ายมาก

เฉลยจ้าคือจังหวัดนครสวรรค์จ้า ครับ นี่คุณก๊อฟนะฮะคุณก๊อฟรับไปแล้วสามเหรียญ
ส่วนหมอเพื่อนของเราแน่นอนนะฮะ
ข้อนี้ไม่กดดันไม่ยากอะไรนะครับ
หมอเพื่อนรับไปหนึ่งดวงดาว เป็นคนโชคดี
มาที่มีพิซซี่คนเดียวยังไม่ได้ นะ เธอ ทำไม ล่ะ

โอ้โถโถโถโถโถอะมาที่น้องใบตองอีกครั้งหนึ่งนะฮะมาดูค่ะ
ครับวงล้อมหาชนมาครับ พร้อมแล้วหมุนเลยยก เหมาะอยู่กับสายบันเทิงมากอยากชวนเต้นอยากชวนเต้นลืมกดเนี่ย
มีนะฮะน้องดี้น้องเจมส์นะฮะคุณก้อยแล้วก็น้องไก่

น้องดี้นะครับแนะนำตัวด้วยครับ

อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีกำลังมาเอาบัตรประชาชนกับบัตรนักศึกษาไปสอบค่ะ นี่เลยจุดนั้นมานานมาก เออ

เอาใครดี บอกเพื่อน

แหม่ไม่เคยเห็นพี่ป๋องออกตัวแรงเท่านี้มาก่อน
นะฮะแปลว่าไม่ถนัดจริงๆ

ข้อมูลใดที่ไม่ระบุในบัตรประชาชนค่ะ
ข้อมูลใดที่ไม่ระบุในบัตรประชาชน

ไม่ได้ระบุแต่มอง เห็นนะส่วนสูงอะ อ่า

ที่อยู่อันนี้มีแน่นอนเนอะ

ไม่ระบุ กรุ๊ปเลือด นี้มีใช่ไหมคะ แต่มันแค่มันเห็นใน รูป

จะบอกว่าคนนี้กรุ๊ปอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ

อ่าไม่รู้นะฮะ เอาเป็นว่าส่วนสูงแล้วกันค่ะ

ใช่ ค่ะ ใช่ไหมครับ ตอบมาแล้วนะครับว่า
ข้อมูลในบัตรประชาชนที่ไม่ระบุคือส่วนสูงข้อนี้สามคะแนนนะครับ